ถ้าดูจากยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังคงอยู่ที่เลขสองพันอยู่เลยนะคะ
ตัวเลขยังเยอะอยู่เลยค่ะ
ดูประเด็นเรื่องของวัคซีนแล้วก็การรับมือกันก่อนกันแล้วกันนะคะ
นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทย
เขาบอกว่าก็ได้หารือกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาแล้วนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้ก็บอกว่านายกเนี่ย
สั่งการให้ตั้งคณะทำงานร่วมกันสี่คณะทั้งภาครัฐแล้วก็หอการค้าไทย
ถึงแผนกระจายวัคซีนแล้วก็วัคซีนทางเลือกของหอการค้าไทยด้วย
แล้วก็จะมีการปรับกฎหมายต่างๆด้วยนะคะ ประเด็นเรื่องการกระจายวัคซีนเนี่ยค่ะ
ทางหอการค้าไทยเขามีการคัดเลือก สิบสี่ สถานที่
ก็จะมีทั้งศูนย์การค้าสำนักงานขนาดใหญ่
แล้วก็สถานีบริการน้ำมันในกรุงเทพนะคะใช้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
ส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะใช้ร้านค้าปลีกประมาณสักสองร้อยแห่งทั่วประเทศ
พร้อมที่จะดำเนินการฉีดวัคซีนได้เริ่มต้นคือเดือนมิถุนายน
ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะคะเพราะว่านี่ก็ปลายเดือนเมษายนแล้วอะค่ะ
ขออภัยก็อีกประมาณเดือนกว่าเนาะ ค่ะเดือนนิดเองค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าจากสถานที่ที่คาดการเอาไว้น่าจะสามารถรองรับการฉีดวัคซีนได้
วันละสองหมื่นคนขยายเพิ่มได้เป็นสามหมื่นคนต่อวัน
โดยประชาชนเนี่ย น่าจะได้รับวัคซีนถึงเป้าตามที่รัฐกำหนดเอาไว้
ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ถ้าคิดเป็นจำนวนก็คือประมาณ ห้าสิบ ล้านคนนะคะ
กับวัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้ ในส่วนของการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมค่ะ
บริษัทเอกชนก็แสดงความประสงค์ในการได้วัคซีนซึ่งนายจ้างจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเอง
จำนวนกว่า สองพันหกร้อย บริษัท พนักงานกว่า เก้าแสนสองหมื่น รายนะคะ
จากนี้จะมีการสนับสนุนด้านการสื่อสารของภาครัฐเพื่อสร้างความเข้าใจ
แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงด้วย
ทีมงานตอนนี้เนี่ยประกอบไปด้วยบริษัทชั้นนำ ยี่สิบ บริษัท ที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือมี ไลน์
แล้วก็มีแนวโน้มว่าเอกชนจะเข้ามาร่วมด้วย ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยใหม่อยู่ที่ สองพันสิบสอง รายนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ป่วยเราทะลุ หกหมื่น ไปเรียบร้อยแล้ว
และวันนี้คุณผู้ชมคะเสียชีวิตอีกสิบห้าศพค่ะอืม
สองหลักติดต่อกันมาหลายวันแล้วอะนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมลองดูจากสถิติที่เรารวบรวมมาให้ตลอดเนี่ยนะคะ ค่ะ
สีเหลืองกราฟเส้นสีเหลืองคือผู้ติดเชื้อส่วนสีแดงคือผู้เสียชีวิตคุณผู้ชม
กราฟสูงขึ้นในทุกๆวัน ไล่มาเนี่ยดูตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ
สิบเจ็ดเมษายนถ้าดูเอายอดผู้เสียชีวิตก่อนคุณผู้ชม
คือมันก็ยังอยู่ที่สองศพ ไล่ขึ้นมาเรื่อยมันหนักจริงเนี่ย ใช่ใช่
ยี่สิบสอง เมษายน เจ็ดศพ จนกระทั่ง ยี่สิบห้า เมษายน สิบเอ็ด ศพ
แล้วยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดเมื่อวานกับวันนี้ หนักที่สุดแล้ว
สิบห้าศพสองวันติดกันเลยนะคะค่ะแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค
ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกนะคะว่าทุกคนต้องฉีดวัคซีน
มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนนะคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าหลายคนไม่กล้าฉีด
เพราะว่าอาการไม่พึงประสงค์มันรุนแรงเหลือเกิน
มันรุนแรงกว่าความว่าไม่พึงประสงค์ เพราะบางคนเนี่ยคือมีอาการคล้ายกับเป็นอำมพลึก
แต่พอตรวจแล้วเนี่ยแพทย์หญิงพิสมัยบอกว่าคืออาการมันคล้ายแหละ
แต่ว่าตรวจแล้วมันไม่ใช่นะลักษณะก็คล้ายกับเป็นไข้
แต่ไม่มีไข้ เพราะฉะนั้นทางการแพทย์เนี่ยถือว่าเป็นภาวะที่ยอมรับได้
แต่ประชาชนเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจก็เลยหลายคนยังคงลังเลใจอยู่นะคะว่า
ตกลงเราจะฉีดหรือจะไม่ฉีดดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เขาตั้งใจจะฉีดก็คือร้อยละเจ็ดสิบของประชากรทั้งประเทศไทย
เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่หลายคนก็หวังว่างั้นฉันเป็นร้อยละสามสิบที่เหลือดีไหม
ที่แบบไม่ต้องฉีดเพราะว่ากลัวจะเจอกับผลข้างเคียงหรือว่า
ภาวะไม่พึงประสงค์แบบนี้ เกิดจากความไม่มั่นใจ
เพราะว่าผลที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ต่างเนี่ยนะคะ
ก็รอคำชี้แจงหลังจากนี้น่าจะมีคำชี้แจงเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าจะมีหลายบริษัทเพิ่มมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ